สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับเช่นเคยมาเจอกันวันนี้จับตาเตือนภัยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาแต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับอะไรกันบ้างแน่นอนครับคงได้ยินข่าวกันหนาหูเลยทีเดียวเรื่องของความเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งรวมไปถึงฝนที่ตก
อย่างหนักจนทำให้หลายเมืองกลายเป็นเมืองบาดาล แต่ละพื้นที่ต้องเผชิญกับภัยอะไรบ้างนั้น จุดแรกครับ เราจะไปที่ดินแดนแห่งทะเลทราย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเมืองบาดาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ที่นี่ต้องเจอกับพายุฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวเข้าถล่มนานนับชั่วโมงครับทำให้เมืองทะเลทราย ระบายน้ำไม่ทันครับเกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมฉับพลันแบบที่ชาวอาหรับตั้งตัวไม่ทัน จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้สนามบินต้องระ
งับการให้บริการครับ ในขณะที่ฝากฝั่งเอเชียนะครับก็มีปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจก็คือปรากฏการณ์สุริยุปราคานั่นเองครับดวงจันทร์เคลื่อนตัวเข้าบดบังดวงอาทิตย์ทำเอาหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับเฝ้าจับตาปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะที่เมืองปาเลมบังของอินโดนีเซียนะครับคาราคร่ำไปด้วยประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เฝ้าแหงนมองสุริยุปราคาเต็มดวงส่วนประเทศอื่นๆในอาเซียนก็เห็นบางส่วนนะครับดูเรื่องของภูเขา
ไฟกันบ้างนะครับมีรายงานการปะทุของภูเขาไฟที่เอกวาดอร์นะครับหลังพบการสั่นสะเทือนของภูเขาไฟลูกนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับจนสุดท้ายครับพ่นออกมา
เป็นเท่าฐานกลุ่มควันส่งผลให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อนนะครับต้องสวมผ้า
ปิดปากปิดจมูก ปัจจุบันเนี่ยนะครับเอกวาดอร์มีภูเขาไฟทั้งหมด แปดสิบสี่ ลู
ในจำนวนนี้มีถึง ยี่สิบสี่ ลูกที่ยังครุกรุ่นอยู่ครับ

ภาพปลาหลายพันตัวเลยทีเดียวนะครับที่นอนหงายท้อง
ลอยตายเป็นเบือเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทะเลสาบทางตอนใต้ของอินเดียนะครับ
ปลาไหลตัวเหล่านี้ตายเพราะว่ามลพิษ
ลงจนนกไม่กล้าที่จะบินลงไปกินซากปลาเหล่านี้
กลับมาที่เมืองไทยของเราบ้างนะครับภัยแรงนั้นคุกคาม
แล้วก็ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องตอนนี้มีการเปิดศึกแย่งชิงน้ำ
ไปแล้วนะครับรัฐบาลต้องออกมารณรงค์ให้ใช้น้ำกันอย่างประหยัด
แหล่งน้ำทางธรรมชาติเหลือแค่เห็นเป็นพื้นดิน
อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
ไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำจืดเข้าสู่ระบบคูคลองธรรมชาติได้
ทำให้น้ำเข็มลุกเข้าแม่น้ำบางปะกงตั้งแต่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปจนถึงบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปที่เปรูครับ
สภาพอากาศที่ร้อนจัดก่อนหน้านี้ตอนนี้เจอภัยซ้ำอีกแล้วนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวจนทำให้หลายพื้นที่นั้นเกิดน้ำท่วมนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ ผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้บ้านเรือน
หลายร้อยหลังคาเรือนเนี่ยนะครับเสียหายชาวบ้านอย่างน้อยกว่า สองร้อย ครัวเรือน
ต้องอบพยพออกจากบ้านเรือนล่าสุดบางพื้นที่ต้องประกาศภัยแล้ง
รวมไปถึงเรื่องของการที่ต้องเตรียมตัวรับอุณหภูมิที่อาจจะสูงไต่ระดับไปทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสหลังจากนี้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์ทางธรรมชาติรวมไปถึงภัยทางธรรมชาติที่เกิดทั้งหมดตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากความแปรปรวนของลักษณะอากาศที่ยังคงต้องจับตากันต่อไปครับ
และนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ